ธรรมนูญไม่ผ่านประเทศมีโอกาส
ขอยืนยันเลยนะครับว่าการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของผมเนี่ยเมื่ออยู่บนเนื้อหา
เหตุผลที่คุณอภิษฎแสดงออกมานั้นผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์
เช่นเดียวกับเหตุผลที่พวกผมได้แสดงต่างคนต่างแสดงจุดยืน
เมื่อปลายทางไม่รับร่างก็ไปวัดเอาวันที่เจ็ด
ผมชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วก็ชอบเป็นพิเศษ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีเหมาะสมกับสถานการณ์
และเป็นรัฐธรรมนูลที่ให้ความหวังในการปฏิรูปประเทศ
ในการพัฒนาประเทศเพื่อไปสู่ความเจริญอย่างยั่งยืน
เราเริ่มต้นกันใหม่ดีไหม
รัฐธรรมนูญเนี่ยก็พยายามเขียนทุกอย่าง จากปัญหาในอดีต
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้น แล้วก็มาช่วยกัน
ทำบ้านเมืองให้มันดีขึ้น เพื่อว่าประโยชน์สุข

จากประโยชน์อดีต

แต่ว่าเรายังไม่รวมในกรณีของคนที่อาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ
เพราะว่าล่วงหน้ากับนอกราชอาณาจักรเนี่ย

แต่เอาล่ะจะใช้ตัวเลขสี่สิบกว่าห้าสิบก็ได้ค่ะคุณผู้ชม
เตรียมนะคะเตรียมวันที่เจ็ดนะคะ
ตื่นเต้นค่ะคุณผู้ชมตื่นเต้นกว่าเลือกตั้งธรรมดาอีกค่ะ
วันนี้สองท่านจะคุยกับดิฉันไม่ต้องแนะนำอะไรมากค่ะ
อาจารย์ภัยบุญนิติตะวันและคุณวัฒนาเมืองสุขสวัสดีค่ะ

ไม่ต้องถามจุดยืนถามเหตุผลดีกว่านะคะ
เรียนเริ่มแบบนี้ว่ามันต่างกันไหม
คราวนี้ถ้ามันออกมาว่าผ่านกับไม่ผ่าน
ทิศทางประเทศเนี่ยต่างกันหน้ามือกับหลังมือไหม

ต้องมีผลแน่นอนครับเพราะว่า รัฐธรรมนูญนี้ร่างมา
เพื่อแก้ไขปัญหาสืบเนื่องตั้งแต่รัฐมนุน ห้าสิบ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลยนะจนกระทั่งถึงปี

ปัญหาทั้งหมดเนี่ยการเมืองล้มเหลว
ดังนั้นก็จะต้องเป็นที่มาที่ต้องมาร่างรัฐมนุนฉบับนี้
ดังนั้นร่างเพื่อแก้ปัญหามันต้องไม่เหมือนเดิม

ดังนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะสาระสำคัญที่เปลี่ยน
ก็คือที่มาของสสสว.

ซึ่งมีช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีที่เรียกว่าคำถามพ่วงนั้น
จะมีผลถ้าเกิดผ่านนะฮะ
ประเทศก็จะเดินหน้าไปสู่
เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่ออกแบบไว้ป้องกัน
เหตุการณ์ไม่ให้กลับไปอย่างเดิมที่เคยเกิดขึ้น
เช่นบ้านเมืองก็จะเดินหน้าไปอย่างมีเสถียรภาพขึ้น

แต่แน่นอนจะมีนักการเมืองพักการเมือง

แต่ว่าโดยภาพรวมของประเทศชาตินั้นจะได้ประโยชน์มากกว่า

ก็แน่นอนฮะในเรื่องการร่างรัฐมนูลนั้น
การลงประชามติถ้าผ่านมันก็จะเป็นปกติ
ปกติก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนสู่การเลือกตั้ง
ทุกอย่างก็ไปแต่ถ้าไม่ผ่านมันคือไม่ปกติ
ไม่ปกติไม่ได้หมายถึงใครไปทำให้ไม่ปกตินะ
หมายถึงว่ามันเกิดสะดุดขึ้น
มันแน่นอนอาจจะไปกลับไปร่างใหม่ก็ตาม
แต่ความวุ่นวายความขัดแย้งจะเกิดขึ้นทันทีนะ
เหตุการณ์เรื่องราวที่มันความไม่ไม่สงบใครฝ่ายใดก็ตาม

มันเหมือนกับกลายเป็นจะต้องมาถกเถียงกันใหม่
คสชแทนที่จะเดินหน้าต่อไป
เพื่อที่จะไปเตรียมออกกฎหมายลูกสร้างความสงบอะไรต่างๆกลับไม่ได้ฮะ
กลับจะต้องมาดูแลความสงบภายในก่อน
แล้วก็ไปร่างรัฐมนูลใหม่ จะไปยกร่างขึ้นมามีเสียงถกเถียงกันมากมาย

มีหลาย ๆ ฝ่ายก็จะผสมโลงถ้าเกิดร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านนะ
อย่างเช่นผมพูดเลย มีกลุ่มพระที่บอกแล้วนะ
จะออกเคลื่อนไหวหลังเจ็ด เจ็ดสิงหา
ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเห็นม็อบพระมาแน่ฮะ
มาพระมาแน่มาทั้งเรื่องสมเด็จตั้งสังฆราชมาทั้งเรื่อง
กรณีของพระธรรมชโยวัดธรรมกายอ่า

เพราะถ้าฟังจากที่อาจารย์ภัยบูลบอกดิฉันรู้สึกเหมือนโดนขู่นิด
ว่าเฮ้ยบ้านเมืองจะวุ่นวายขนาดนั้นเลยหรือถ้าไม่ผ่าน

ว่าคุณไพบูลย์กำลังเอาเปรียบ
คือการใช้สถานการณ์สร้างความกลัวมันเป็นคนละเรื่องกัน
ผมมองอย่างนี้นะครับว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านเนี่ย

เราต้องยอมรับว่ามีบทบัญญัติหลายตัวหลายมาตราที่มันมันเกิดการถกเถียงกัน
ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่านักการเมืองเนี่ยไม่ได้กลัวเรื่องการปราบโกงเลย
ที่ผมออกมาต่อสู้มาคัดค้านเนี่ยไม่เคยไปแตะต้องบทบัญญัติที่อ้างว่า
ตรงนี้ห้ามคนไม่ดีเข้าการเมืองเลยไม่เคยพูดถึงเลยนะฮะ
ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ที่พวกเราสู้คือผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสิ้น
ที่เรากำลังต่อสู้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าปราบโกงเนี่ย
มันจึงเป็นวาธกรรมที่เอามาอ้าง แต่ซ่อนอะไรไว้ในนั้น
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปราบโกงแต่มันเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจเผด็จการ
พูดกันตรงเนี่ยนะครับตอนนี้ถามว่าบทบัญญัติอะไรบ้าง
ที่มันมันยังคลุมเครือสร้างความขัดแย้งยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
การเรียนของเด็กจนถึงมัธยมปลายเนี่ยเรียนฟรีจริงหรือเปล่า
หรือว่ามันแค่มต้นเองนะครับหรือว่าสิทธิประโยชน์ของคนคนชราเนี่ย
มันยังมีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ามันถูกตัดไปแล้ว
เอาเฉพาะผู้ยากไร้ ยังไม่รวมบทบัญญัติที่นำมาซึ่งความขัดแย้ง
ที่สำคัญที่ผมเห็นว่าเป็นปัญหามากนะครับคือเรื่องศาสนา ที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ไปสนับสนุนส่งเสริมเฉพาะพุทธศาสนานิกายเถรวาท
พุทธศาสนานี่มีสองนิกายนะครับ มหายานกับเถรวาท
ซึ่งผมคิดว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นแหละ
แต่พอเรามาเลือกแบบนี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งความขัดแย้ง
ต่อไปอย่างไม่รู้จบเอาละ เราเรายอมรับว่าบทบัญญัติเหล่านี้มันมีปัญหาอยู่
คนในสังคมมันถกเถียงกันตรงนี้อยู่ ถ้าผ่านไปอย่างแรกที่มันจะเกิดขึ้น
คือรัฐมนูลฉบับนี้มันแก้ไม่ได้นะฮะ อย่างน้อย เกินปี
เพราะกฎหมายบังคับว่าการแก้ต้องได้รับเสียงสสสวจำนวนเท่า
มันก็ยังไม่มีเลือกตั้งอะกว่าจะเลือกตั้งอีกปีกว่าเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันถูกคาไว้คุณแก้อะไรไม่ได้เลยนะครับ
ต่อให้มีสสสวแล้วก็ยังแก้ยากอีกเพราะว่าคณะผู้ร่างเนี่ยไปกำหนดเงื่อนไข
ซะพิสดารเลยอะต้องให้ทุกพรรคการเมืองเห็นด้วยและต้องให้สวเห็นด้วยอีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด
เสียงจาก สองร้อยห้าสิบ เสียง เหล่านี้มันคืออุปสรรคแปลว่าถ้าคุณรับไปแล้วเนี่ย
คุณทำอะไรกับมันไม่ได้นะ แต่ถ้าคุณไม่รับต่างหาก ที่ผมบอกการรับ
สิฮะมันจะสร้างความขัดแย้งแต่ถ้าคุณไม่รับเนี่ยไม่ได้แปลว่าโลก
นี้ชีวิตนี้ชาตินี้คุณไม่มีรัฐธรรมนูญไม่ใช่ เขาต้องมาเริ่มนับ
หนึ่งใหม่แต่นับหนึ่งบนพื้นฐานที่เขารู้แล้วปัญหาของความ
ขัดแย้งมีอะไร ก็ทำสิ่งที่มันไม่ชัดให้ชัด ส่วนทั้งท่านทั้งหลายที่
อ้างว่าอันนี้ดีนะมันปราบโกงไม่มีใครไปแตะต้องเก็บไว้
อย่างเดิม คุณจะเอานักการเมืองไปตัดหัวคั่วแห้งที่ไหนคุณ
ก็ทำเถอะแต่อย่าไปลดประโยชน์ของประชาชนอย่าสืบทอดอำนาจนะฮะ
อย่าทำ เคารพอำนาจของประชาชน การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ อืม
มันไม่ผ่านไม่ได้ทำให้การเลือกตั้งล่าช้าไปก็บอกแล้วเลือก
ตั้งหกสิบนี่ครับไม่ว่าผ่านไม่ผ่านก็เลือกตั้งหกสิบนะครับ
แล้วคุณจะผ่านไปบนปัญหาหรือว่าคุณจะไม่รับแล้วมาทำทุก
อย่างที่มันคลุมเครือเสียให้ชัดเจนผมบอกการไม่รับคือการ
การสร้างโอกาสไม่รับต่างหากเป็นโอกาส รับนั่นแหละจะนำมาซึ่ง
ความสุ่มเสี่ยง ดิฉันก็จะมาขยายความต่อ เพราะฟังจากคุณวัฒนาคุณวัฒนาพูดเหมือนลืมไปว่าก่อน ยี่สิบ
พฤษภาห้าเจ็ดมันก็มีความวุ่นวายแล้วก็มี มันมีเหตุการณ์
หลายต่อหลายครั้งที่คนก็ไม่ไว้ใจนักการเมืองนะเดี๋ยวพูดในฐานะที่คุณวัฒนา
ภาษาอังกฤษเขาเรียก conspiration theory ฮะทฤษฎีสมคบคิด เดี๋ยวกลับ
มาค่ะที่พูดทั้งหมดนี้อาจารย์ภัยบูลค่ะอาจารย์ขู่เยอะไปหน่อย
หรือเปล่าคะคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าไม่รับคือมันจะวุ่น
วายหนักเลยเหรอคะกับแค่ไม่รับไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับ
เนี้ย ผมคงไม่ใช่เป็นการขู่เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์
แล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่พูดแบบ โดยลอยๆเหตุการณ์มันเกิด
ขึ้นก่อนแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นะคือรัฐธรรมนูญมาเพื่อ
แก้ปัญหานั้น ดังนั้นต้องเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง
สำคัญผมกับเรื่องปราบโกงอะไรต่างนั้นผมมองเป็นอีก
เรื่องหนึ่งผมมองว่าที่มาของการโกง ที่มาที่ต้องปราบโกง
แต่มันต้องแก้เรื่องนักการเมือง
ก็คือที่มาของสสที่มาของสวที่มาของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งอันนี้แก้ไขไว้นะฮะดังนั้นเมื่อแก้ไขปรับปรุง
โดยที่มีการถ่วงดุลโดยใช้วุฒิสภามาร่วมถ่วงดุลในห้าปีแรก
เพื่อให้การเมืองมันเสถียรต่างจากรัฐมนูลห้าสิบนะฮะ
ซึ่งใช้เฉพาะเวลา ดังนั้นเมื่อออกแบบอย่างนี้
เดินไปอย่างนี้แล้วถ้ารัฐมนุนไม่ผ่านนะฮะ
มันก็ต้องออกมาร่างใหม่มันก็จะมีข้อถกเถียงวุ่นวายขึ้นมา
มันไม่ปกติอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ
จะบอกว่าไม่ผ่านซะแล้วเรียบร้อยมานั่งร่างกันใหม่แบบส
บายงั้นผมไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น

ผมเรียนว่าเรื่องแก้รัฐมนูลเนี่ย
ที่มาของความขัดแย้งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย
มันเกิดตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะรัฐธรรมนูญ
แล้วในปีห้าหนึ่งมีการเลือกตั้ง
นับตั้งแต่วันแรกที่มีการเลือกตั้งมาแก้รัฐธรรมนูญกันแล้ว
ทะเลาะกันตั้งแต่วันนั้นนะฮะจนมาถึงปีห้าเจ็ดเลยนะฮะ
ดังนั้นรัฐมนูลนั้นจะแก้นั้นมันจะต้องเห็นพ้องต้องกันทุกฝ่าย
แล้วรัฐมนูลนี้ผ่านประชามติของประชาชนนะฮะ
ถ้าประชามติประชาชนผ่านไปแล้วไม่ใช่ไปแก้ตามอำเภอใจ
โดยใช้สมาชิกสภาบางกลุ่มเสียงข้างมากหรืออะไรต่างอย่างเดิมไม่ได้
ต้องใช้เสียงที่เห็นพ้องต้องกันในทุกภาคส่วนของสภานะฮะ
อันนี้เป็นสำคัญดังนั้นผมคิดว่าต้องแก้ไขการเมืองที่ล้มเหลว
ดังนั้นเมื่อจะต้องแก้ไขการเมืองที่ล้มเหลวนั้น
การที่เห็นรัฐธรรมนูญนี้ผ่านซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ออกแบบไว้แก้ไขการเมืองที่ล้มเหลว
จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้เกิดเสถียรขึ้น
แต่ถ้าไม่ผ่านมันทำให้เกิดความวุ่นวายนั่นเป็นธรรมดา

กลับไปสู่ที่ที่ฉันจะถามให้คุณวัฒนาขยายความ
การเมืองมันล้มเหลวหรือเปล่าก่อนหน้านี้เขาต้องมาแก้ของคุณเนี่ยค่ะ
การเมืองเนี่ยที่ที่มันล้มเหลวเพราะคนไม่เคารพกฎกติกาต่างหากนะครับ
ถ้าเราเคารพกฎกติกามันไม่ล้มเหลวหรอกฮะ

กระบวนการของร่างรัฐมนูลทั้งหมดเนี่ยที่ผมบอกมีปัญหาเนี่ย
คุณจอมขวัญนักการเมืองที่ออกมาค้านจริงๆนับหัวได้นะฮะ
คนที่ออกมาค้านไม่เห็นด้วยเนี่ยคือนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัย
ทุกมหาวิทยาลัย คนเหล่านั้นไม่ได้มีประโยชน์ได้เสียอะไรใด
ในการเมืองเลยเขาออกมาค้านเนี่ย ต้องน่าสังเกตแล้วนะครับ
ว่าเพราะอะไรเขาถึงออกมาค้านถ้านักการเมืองใช่
วาทกรรมที่บอกนักการเมืองเสียประโยชน์มันใช้ไม่ได้แล้ว
นักการเมืองมาค้านไม่กี่คน กระบวนการต่างๆเรื่องประชามตินี้
เอาเปรียบสารพัดห้ามความเห็นต่างห้ามอะไรจับผมเนี่ย
โดนอุ้มไปสี่ห้าครั้งอะเรื่องพวกเนี้ย ถ้ามันดีจริงเนี่ย
ทำไมถึงต้องปิดกั้นกันขนาดนั้นทำไมไม่ให้ปล่อยให้คนเขาทำโดยเสรีไอ้
ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับแค่อดีตสสที่เชียงใหม่
เผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาไปขึ้นศาลทหารข้อหาภัยความมั่นคง
ที่ราชบุรีติดป้ายกลางเมืองเลยกปปสทำไม่เป็นไร
ทั้งหมดเนี่ยกระบวนการนี้มันไม่เป็นธรรมเห็นไหมฮะ
กระบวนการต่างเหล่านี้เนี่ยมีทั้งปิดกั้นการแสดงความคิด
เห็นจับกุมคุมขังคนเห็นต่างข่มขู่ให้เกิดความเกรงกลัวต่างหาก
ถามว่าเหล่านี้ทำมาเนี่ยเพื่ออะไร
หลายท่านบอกว่าทำแล้วประเทศจะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยผม
เห็นเจริญจากเสือมาเป็นเห็บแล้วนะฮะตอนเนี้ย
คุณวัฒนาถ้าสมมุติฉันขอขยายความนะคะ
ว่าที่คุณวัฒนาบอกว่าหลายต่อหลายเนื้อหาเนี่ย
มันยังมีความคลุมเคลือว่าประชาชนจะเสียประโยชน์หรือเปล่ามันมีปัญหา
อันนี้อันนี้กลุ่มหนึ่งนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
เรื่องของการเมืองที่อาจารย์ภัยบูลพูด

คือว่ามันจะเปลี่ยนแกนพอสมควรเนื้อหาในนี้
ถ้าใครได้อ่านแล้วนะคะ คำถามก็คือว่า
เพราะดิฉันรวมคุณวัฒนาด้วยเลยนะ
เพราะนักการเมืองก็สร้างบทเรียนให้กับประชาชนมาชุดหนึ่งนะ
อันนี้เขาถึงพยายามแก้สิ่งที่เป็นภาพจำ
ผมถามคุณจอมขวัญนะครับตั้งแต่มีการต่อสู้มาเนี่ย
มีอะไรบ้างไหมที่ผมพูดถึงเรื่องประโยชน์ของนักการเมือง
ผมพูดถึงเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ผมพูดถึงสิทธิ์ของประชาชนที่มันหายไป
ผมไม่เคยพูดเลยนะครับคุณจะไปจัดการเลือกตั้ง
คุณจะคัดคนนะฮะเข้าสู่การเมืองคุณจะทำแบบไหนทำไปเถอะ
นั้นมันประโยชน์ของพวกผมไม่ได้ตื่นเต้นสนใจหรอก
ผมสนใจและสู้ทุกวันนี้เพราะประโยชน์ของประชาชนมันลด
คุณกำลังไปเพิ่มรัฐราชการ คุณไปพูดถึงยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
คุณลองดูหัวหน้าหัวหน้าคสชที่ไปพูดเรื่องยุทธศาสตร์เนี่ยฮะ
จะไปทำรองเท้าแตะทำยาสีฟันแข่งในตลาดโลก
อย่างเงี้ยจะมาวางยุทธศาสตร์ให้ผมเดิน ยี่สิบ ปี
วันนี้โลกมันไปเร็วโลกไปเร็วมากนะครับ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจเขาก็ทำเต็มที่แค่ ห้า ปี
คุณไปวางยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีให้คนเดินแบบนี้
คุณมั่นใจได้ไงว่ามันถูก โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก
อันนี้เรายังไม่ได้ขยายความเรื่องแผนยุทธศาสตร์นะคะ
แต่ว่าต้องกระชับนิดเดียวค่ะอาจารย์ภัยบูลขอถามนิดเดียว
อาจารย์คิดว่าที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดมันการเมืองล้มเหลวในมุมของอาจารย์นะคะ
ที่ผ่านมาแต่วิธีการที่ให้อำนาจสวโดยเฉพาะห้าปีแรกตามบทเฉพาะการ
อาจารย์คิดว่านั่นคือเสียงสะท้อนของประชาชนเหรอคะ?
ผมคิดว่าร่างรัฐมนูลนี้จะผ่านโดยประชามติ
ดังนั้นโดยเสียงของประชาชนนะฮะ
ดังนั้นประชาชนเนี่ยเวลามองเนี่ยจะมองประเด็นที่สำคัญก็คือจะต้องให้แก้ปัญหาเก่าได้
ซึ่งเขาไม่ได้ต้องไปดูอะไรให้มันมากอย่างนั้นนะฮะ
ดูว่าต้องเป็นความเชื่อเชื่อว่าคณะผู้ร่างเนี่ยนะจะแก้ปัญหาได้ไหมนะ
เชื่อว่าการออกแบบอย่างนี้นะฮะ
น่าจะนำประเทศให้เดินไปสู่อะไรนะฮะ
เดินไปสู่เสถียรได้ไหมแก้ปัญหาได้ไหมนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าประชาชนเขาใช้ดุลพินิจในการพิจารณานั้น
หลักใหญ่ๆจริงๆก็คือจะต้องมองว่ามันแก้ไขปัญหาเดิมได้หรือไม่นะฮะ

แต่ว่าผู้ที่ออกมาเรียกมานักวิชาการหรือนักการเมืองทั้งหลายนะ
ส่วนใหญ่เวลาพูดนั้นมักจะโยงไปว่าสู้อันเดิมไม่ได้
ถ้าสู้อันเดิมไม่ได้ก็แสดงว่าอยากให้กลับไปอย่างเดิม

ประชาชนเขาก็จะมองเป็นอย่างนั้น
ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าให้ประชาชนเขาพิจารณาหลักที่สำคัญที่สุด
เขาเชื่อใคร เขาเชื่อกรรมการร่างรัฐมนูลเขาเชื่อคอสชหรือไม่นะฮะ
เขาเชื่อองค์กรด้านนี้หรือไม่หรือจะเชื่อนักการเมืองพรรคการเมือง ก็แล้วแต่
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเริ่มที่คุณวัฒนา
ตกลงแล้วถ้าโดยเนื้อหาแล้วเนี่ยนะคะถ้าที่ฉันเอาเรื่องของการเมืองมาว่า
และเรื่องของประชาชนซึ่งมีส่วนร่วมในการเมืองคำถามคือว่า
ฉบับนี้มันจะออกแบบออกมาเป็นแบบไหนสักครู่ค่ะ
ดิฉันค้างไว้ที่คุณวัฒนาค่ะเริ่มถามเลยค่ะเพราะว่ามีประชาชนจำนวน
จำนวนไม่น้อยที่เซ็งการเมืองและนักการเมือง
ฉบับนี้ชัดเจนว่าค่อนข้างจะเปลี่ยนโดยเฉพาะให้กลุ่มคนที่
คนคาดหวังเยอะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งตุลาการ หรือว่าส ครับ
เคารพอำนาจของประชาชนต้องเข้าเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการเมืองแต่มันเกิดมาจากคน
ถ้าแพ้แล้วไม่ยอมรับแพ้แพ้แล้วก็จะป่วนมันก็มันก็มีปัญหาทั้งชีวิต
การเมืองมันก็เป็นแบบนี้ทั้งโลกอะครับตอนนี้ประเด็นปัญหาที่ผมผมจะบอกคุณจอมขวัญว่า
คือโครงสร้างของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันเขียนเพื่อเพื่อเพิ่มอำนาจรัฐราชการ
เราไปให้ความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้มาจากประชาชนอำนาจทั้งหมดเนี่ยเอาไปตรงนั้น
มุ่งเพิ่มประโยชน์ของขององค์กรที่ไม่ได้มาจากประชาชนทั้งสิ้นนะซึ่งมันมีปัญหา

ถ้าถามว่า กระบวนการต่างๆของของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับยังมีจุดอ่อนอีกเยอะมาก
อย่างแรกเนี่ยเราไม่ได้เผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญให้ประชาชนเนี่ยนะฮะ
ไปอ้างว่าพิมพ์ผิดบ้างพิมพ์ถูกมันเป็นความผิดของรัฐทั้งนั้น
คือการปิดตาประชาชนไม่อยากให้เขารู้
ทุกวันนี้ประชาชนยังไม่ได้รับร่างรัฐธรรมนูลครบถ้วนเลย

เอกสารกกตจุลสารหน้าสี่ถึงหน้าแปดผมจำได้เนี่ยนะครับ
เขาให้กรกตเผยแพร่สาระสำคัญเขาไม่ได้ให้โฆษณา
เอากรทไปโฆษณาข้อดีของรัฐธรรมนูญ
เหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่เอาเปรียบทั้งสิ้น
และที่เมื่อกี้ตอบคุณไพบูลย์นะครับว่า
นักการเมืองไม่ได้ค้านนะฮะ
นักการเมืองไม่ได้มาค้านเรื่องเกี่ยวข้องกับอำนาจของนักการเมืองเลย

แต่คนที่ค้านวันนี้ผมกำลังบอกคุณจอมขวัญว่าเป็นพลังบริสุทธิ์ทั้งสิ้น
เป็นคนที่ไม่มีส่วนได้เสียใดในการเมือง
อาจารย์มหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัย นะครับนักวิชาการ
แม้แต่คนที่เคยอยู่ตรงข้ามพวกผมเองวันนี้ก็ออกมาไม่รับหมดอะ

เราควรจะยอมรับได้ไหมคะว่ามันเป็นช่วงที่เขาก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว

คุณปัญหาของมันที่ผมกำลังจะบอกว่าประเด็นเนี่ยผมไม่อยากลงไปพูดถึงเนื้อหาสาระ
ผมกำลังจะบอกคุณจอมขวัญว่าประเด็นว่ารับหรือไม่รับอะไรที่เกิดความสุ่มเสี่ยง

ไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็จะอยู่เป็นปัญหาอย่างนี้ต่อไปไม่มีที่จบสิ้น

ไม่ได้ครับ จะแก้ได้ไงฮะถ้า
อย่างแรกก่อนเลือกตั้งเนี่ยปีกว่าเนี่ยคุณคุณจอมขวัญต้องนอนกอดไว้นอกจากฉีกทิ้งอะ
มันไม่มีสวสสสวคุณจะไปแก้ไงฮะเอางี้ก่อน
เพราะเงื่อนไขบอกต้องมีสสจำนวนเท่านี้สวจำนวนเท่านี้ตราบใดที่ยังไม่มีการเลือกตั้งปีกว่าช่วงนี้สูญญากาศ

โอเค ขั้นตอนหลังจากนั้นแล้วกระบวนการแก้ไขก็ยากเย็นแสนเข็ญที่วางไว้นะครับ
แล้วรวมถึงเรื่องของกฎหมายที่ผ่านแล้วเนี่ยมันมีกระบวนการสารพัดซึ่งมันผิดผิดมนุษย์มนามันไม่มีในโลกที่ เขาที่เขาทำกันแบบนั้น ค่ะ
ขอตัดนิดเดียว อันนี้ที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยเป็นชุดความคิดของคนที่ไม่ค่อยไว้ใจรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจารย์ไพบูลย์ว่า
ตกลงที่เขียนมาโทษนะคะเมื่อวานนี้คุยกับอาจารย์วันชัยก็ถามตรงๆว่าบทเฉพาะการเนี่ยคือหนึ่งถ้าจะมองว่าสืบทอดอำนาจได้ไหม
แล้วสองคือระยะเวลามันไม่ใช่แค่ปีกว่าที่รัฐธรรมนูลจะไม่ได้แก้ถ้าสมมติเอาตามคุณวัฒนาเขาคิดนะ
แต่ว่าคนจะรู้สึกว่าประชาชนจะได้มีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนเพราะส่วนใหญ่อำนาจเหมือนทอดไปสู่กลไกที่วางไว้แล้วว่าไม่ใช่สสตัวแทนประชาชนเป็นหลัก
ก็ต้องเรียนนะว่ารัฐธรรมนูญนี้เจ็ดสิงหา ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับ
ประชาชนจะต้องตัดสินว่าจะเลือกนะฮะ เอาว่าให้มีการเลือกตั้งนะฮะ
ให้มีการเลือกตั้งแบบมีการถ่วงดุล นะฮะโดยออกแบบไว้ต่างจากรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา
เที่ยวนี้เนื่องจากมันมีประสบการณ์ ดังนั้นเป็นมีการเลือกตั้งเลือกตั้งอย่างเปิดเผยนะฮะ
ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่ามีการถ่วงดุลที่มาของสสสว โดยเฉพาะที่มาของนายกรัฐมนตรี
จะเอาแบบนี้ไหมเพื่อที่จะให้ การเมืองนั้นมีเสถียรภาพมีการเลือกตั้งนะฮะย้ำนะฮะ
แต่ว่าการเมืองยังมีเสถียรภาพไม่วุ่นวาย ไปในช่วงเปลี่ยนผ่านสัก ห้า ปี แล้วก็จะเดินหน้าไปสู่ ความมั่นคงต่อไป
เหมือนประเทศอื่นเขาอะนะฮะที่มีการเลือกตั้งแล้วมันไม่ได้ยุ่งอย่างนี้นะฮะ
ถ้าประชาชนเห็นว่าเห็นด้วยท่านไปลงประชามติให้ความเห็นชอบ
นั่นก็คือประชาชนมีส่วนร่วมโดยตรงแล้วนะฮะ
แต่ส่วนการไปเลือกตั้งสสอะไรนั้นมันเป็นทางอ้อมต่างหากนะฮะ
เป็นการเลือกบุคคลเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้แทน
แต่การลงประชามติในครั้งนี้คือประชาชนใช้อำนาจโดยตรงเข้าไปสู่ในเรื่อง
ซึ่งสำคัญกำหนดกติกาของประเทศว่าจะเอายังไงนะฮะกับ
เรื่องนี้ผมกลับมองว่าถ้ารัฐธรรมนูญไปเขียนให้แก้รัฐธรรมนูญได้ง่ายอะนะฮะ
รัฐธรรมนูลนะไม่ใช่พอร่างออกมาแล้วก็มายังไม่ทันไรจะมาแก้
เหมือนรัฐธรรมนูญห้าสิบแล้วอะนะฮะมันเป็นที่มาของความขัดแย้ง
ส่วนผมผมเห็นว่าถ้าจะแก้รัฐมนุนมันต้องเห็นพ้องต้องกันด้วยกันหมดนะ
ดังนั้นยิ่งไม่ควรจะเกิดการแก้ไขรัฐมนูลอะไรเริ่มต้น
พอใช้แล้วมันก็ต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งดังนั้นเลยเห็นว่า
เมื่อประชาชนทำประชามติในวันที่เจ็ดแล้วนั่นแหละเป็นสุดยอดของการใช้อำนาจโดยตรงของประชาชน
ในการตัดสินทางเลือกของประเทศว่าจะเอาให้มีการเลือกตั้งแล้วการเมืองเสถียรภาพ
โดยมีการถ่วงดุลไปด้วยหรือไม่นะฮะ

เห็นด้วยคุณไพบูลย์ว่าประชาชนตัดสินแต่ทำไมกระบวนการให้ประชาชนตัดสินมันถึงต้องเอาเปรียบกันขนาดนี้
เอาเปรียบฝ่ายที่เห็นต่าง ทั้งจับกุมคุมขัง ห้ามเขาแสดงความคิดเห็นสารพัดที่จะทำ
คุณจอมขวัญยอมรับไหมฮะคุณไพบูลย์ก็ต้องยอมรับว่า
กระบวนการทั้งหมดคือกระบวนการที่เอาเปรียบ ร่างรัฐธรรมนูญก็ไม่เผยแพร่นะฮะ
ใช้วิธีโฆษณาผ่านกกรทเนี่ยนะครับกรรมการร่างเนี่ยจะพูดอะไรได้อย่างเสรีแต่อีกฝั่งไม่ได้นะครับ
มันเป็นกระบวนการที่ไม่ไม่เปิดเผยไม่โปร่งใสมันเป็นการเอาเปรียบนะฮะ
ถ้าไม่อายฟ้าอายดินเนี่ยนะฮะต้องยอมรับกันว่าเอาเปรียบกันสารพัดมาพูดกันอย่างนี้ก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นเรายอมรับการผมยอมรับการตัดสินใจของประชาชนแน่
ผมไม่คิดว่าหลังวันที่เจ็ดถ้ามันไม่ผ่านแล้วมันจะวุ่น ถ้าคุณเคารพประชาชนนะครับ
การที่ประชาชนออกมาแสดงประชามติอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามันรับไม่มีปัญหาหรอกครับ
ก็เดินไปพวกผมเคารพอยู่แล้ว นะพวกผมไม่เคยมีประวัติไปล้มการเลือกตั้งไปป่วนอะไร ค่ะ
พวกผมไม่ทำอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ผ่าน คุณต้องเคารพประชาชน
อย่าโอหังอวดดีกับประชาชน ถ้าเขาแสดงประชามติแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ
มันจะวุ่นต่อเมื่อ คุณยังมาอวดดีว่าผมมีอำนาจผมจะทำอย่างนี้มีอะไรไหม
อย่างนั้นมันถึงจะวุ่น ถ้าไม่ผ่านก็คือเราต้องรู้แล้วประชาชนเขาไม่เอาแบบนี้
คุณต้องยอมรับวิธีคิดของประชาชนแล้วนะครับก็คือมาคิดร่วมกัน
คุณจอมขวัญครับการกำหนดกติกาเนี่ยมันต้องการการมีส่วนร่วม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับกติกาในครอบครัวเนี่ย ค่ะ
สามีภรรยาภรรยาบอกว่ากลับบ้านสี่โมงเย็นนะเธอ
สามีบอกสองทุ่มมันจะมาตกลงกันที่หกโมงเย็น
ไม่พอใจทั้งคู่ แต่มันเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ยอมรับกันได้
หมายความว่าเขาตกลงร่วมกันแต่การเขียนกติกาเนี่ย
คิดเองทำเองเขียนเองอะ แล้วคุณจะให้คนอีกหกสิบล้านคน
เขาเดินตามได้รับการยอมรับมันเป็นไปไม่ได้

เข้าใจค่ะได้คำตอบขอปิดท้ายที่อาจารย์ภัยบูลค่ะ
อาจารย์ไม่เกินหนึ่งนาทีถ้าไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านคนร่างและคนที่ให้คนร่างมาร่างต้องรับผิดชอบอะไร
ก็ก่อนจะไปพูดไม่ผ่านนะผมขอเรียนนิดหนึ่งเรื่องประชามติครั้งนี้
ไม่ต้องไปพูดถึงนักวิชาการไม่ต้องไปพูดถึงใครทั้งสิ้นนะฮะ
ต้องเชื่อมั่นในประชาชน ว่าเขามีวิจารณญาณของเขา
ในการที่เขาไปที่ครูหาแล้วไปหย่อนบัตร ค่ะค่ะ
แล้วก็พร้อมกันนั้นผมว่าการวัดผลว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่อยู่ที่ประชาชนในวันที่เจ็ดสิงหา มีใครไปขวางหรือเปล่าถ้า ไม่มีใครขวางเขาไม่ใช้สิทธิ์ได้เต็มที่นะถือว่าเป็นการใช้ประชามติอย่างบริสุทธิ์แล้วนะฮะดังนั้นถ้าไม่ อะ อะ
ผ่าน เนี่ย ผม เชื่อว่าความขัดแย้งกลับมาทันทีนะถ้า ไม่ผ่านขอ สามสิบวิ
ตั้งแต่มีการ เรียกร้องสารพัดมีความทั้งหลายเกิดขึ้นทันที อันนั้น

ถ้าไม่ผ่านคนร่างและคนรับผิดชอบคนให้มาร่างรับผิดชอบอะไรบ้างคะ
คนร่างเขาก็ไม่ได้ร่างอยู่แล้วเขาก็จะเปลี่ยนใหม่
เขาก็ต้องดำเนินการไป ก็เป็นส่วนเขาผมไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะฮะ อ่า อ่า
แต่ผมมองว่าถ้าไม่ผ่านนะฮะมันก็คือต้องตรงข้ามกับผ่าน
คือผ่านผมว่าทุกอย่างมันสงบปกติแต่ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ปกติ อะเห็น
เห็นภาพหมดเวลาเวลาน้อยเข้าใจค่ะเดี๋ยวถกกันใหม่
ถ้าเรามีโอกาสเจอกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ให้ผมอีกนาที ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ